ร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้อากาศดีค่ะฟ้าเปิดแดดดีแบบนี้อย่าลืมนะคะรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรก่อนที่สัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งค่ะจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะแล้วก็มี

เพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ
ระวังโรคราน้ำฝนในลำไยค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
แดดดีตั้งแต่เช้ากลางวันร้อนปาดเหงื่อค่ะ
ช่วงเย็นอาจมีฝนเข้ามาดับร้อนได้บ้าง
ดังนั้นเกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกน้อน
พื้นที่ริมทะเลคลื่นลมสงบค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนลดลงจากช่วงก่อนค่ะ
ออกทะเลหาปลาได้นะคะยกเว้นภาคใต้ตอนล่างค่ะ

เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อรา

เพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำค่ะ
ที่ไร่อัลมอนในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ

มีไร่อัลมอนที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ
มีมูลค่าต่อปีกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
คุณผู้ชมคิดดูนะคะเป็นอัลมอนด์นะคะที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่งทั่วโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ค่ะในปีนี้เขาบอกว่าผลผลิตทางการเกษตรของอัลมอนด์ลดลง

จะสามารถส่งออกอัลมอนด์ได้เท่าเดิมหรือเปล่าค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ